คุณผู้ชมคะมีสุนัขกัดเจ้าของตายเจ้าของเป็นคุณป้าอายุหกสิบเอ็ดก็อยู่กับสุนัขเนี่ยก็เลี้ยงกันมาเจ็ดแปด ปีแต่กลายเป็นว่าสุนัขไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เครียดหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณป้าโดนกัดตายอยู่ที่บ้านแบบนี้นะคะบ้านอยู่ในซอยวิภาวดีรังสิตสี่สิบสองค่ะผู้เสียชีวิตชื่อว่านางจุค่ะ
แพรใหม่อายุหกสิบเอ็ดก็เป็นเจ้าของบ้านนอนหงายจมกองเลือดอยู่ตรงนี้นะคะสุนัขเนี่ยกัดเขาที่คอที่หัวแผลลึกมากแล้วเสียชีวิตมายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วอะค่ะ น้องสาวค่ะนางจุธาพรอายุห้าสิบแปดบอกว่าพี่สาวก็อยู่คนเดียวไม่มีครอบครัวก็เลี้ยงสุนัขเอาไว้เป็นเพื่อน
สุนัขเนี่ยเป็นพันธุ์ไทยผสมนะคะ ตัวผู้ ชื่อไอ้เสือ เนี่ยอยู่มา เจ็ดแปด ปีเลี้ยงมา เจ็ดแปด ปีแล้ว แล้วสนิทนะคลุกคลีกันสนิทกัน
เมื่อปีที่แล้วไอ้เสือเคยเกิดแบบอาการคลั่งมารอบนึงแล้ว กัดพี่สาวเขาที่หน้าตอนนั้นบาดเจ็บ แล้วก็มีสุนัขอีกตัวหนึ่งพันธุ์พุดเดิ้ลสุนัขตัวนั้นตาย
ปรากฏว่าเย็นเมื่อวานวันนี้ทั้งวันน้องสาวบอกว่าติดต่อพี่สาวไม่ได้เลย
วันนี้น้องสาวกับลูกชายมาจากบ้านแถวฝั่งทนมาหาเอาข้าวเอาอะไรมาให้
เพราะว่าปกติก็จะมาดูแลกันสัปดาห์ละครั้งอยู่แล้วแต่พอมาถึงอ้าวประตูปิด
ตะโกนเรียกไม่มีใครตอบเดินดูรอบเอ๊ะพี่สาวนอนนิ่งอยู่
แล้วไอ้เสือมันก็นั่งอยู่ข้างนะ นั่งอยู่ข้างศพ
พี่สาวคือเลือดไหลเต็มเลยแผลเวอะหวะเลยนะคะก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
คนงานก่อสร้างที่อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหลังนี้ชื่อว่านางสาวยุภาพรอายุสามสิบเอ็ด
บอกว่าเมื่อวานตอนห้าโมงเย็นได้ยินเสียงหมาเห่าเสียงดังผิดปกติ
แล้วก็ได้ยินเสียงป้าร้องโอ๊ย แต่ว่าไม่ได้เดินมาดู ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าคือจริงแล้วก็จะได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่บ่อย
เวลาคนแปลกหน้าเดินไปเดินมาก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
แต่ก็รู้สึกแปลกว่าเอ๊ะป้าอยู่แต่ในบ้านไม่ออกมาจากบ้านเลย
ก็แปลกเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปดู
เนี่ยเนี่ยเจ้าเสือเนี่ยก็เลยสันนิษฐานว่าก็คงเนี่ยถูกเจ้าเสือกัด
แล้วด้วยความที่ผู้ตายเขาเป็นคนตัวเล็กอะค่ะเจ้าเสือมันคงมันคงเครียด

แล้วก็ผู้ตายถึงแม้ว่าเป็นเจ้าของแล้วก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วเนี่ย
คือสู้แรงไม่ไหวถูกขย่ำเลยนะคะแล้วก็มันกัดเข้าจุดสำคัญไง
เข้าที่คอเข้าที่หัวแล้วก็เลือดไหลเยอะแล้วอยู่คนเดียวไม่มีใครมาช่วยด้วย